คุณผู้ชมครับเวลามีข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือว่าอุบัติเหตุ
เวลาผมได้ยินคำว่ามีพลเมืองดีเนี่ย

พลเมืองดีช่วยสำเร็จผมดีใจนะ

พลเมืองดีช่วยคนเอาไว้ได้แต่ตัวเขาต้องเสียชีวิต

ข่าวนี้คุณผู้ชมที่พระนครศรีอยุธยา

ขับมาปั๊บปรากฏว่า
คือเห็นคนกำลังจะจมน้ำ

มาจากที่อื่นไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไง
ตอนไปช่วยเขาช่วยเอาไว้ได้ครับ
แต่ตัวเขาเองหาไม่เจอฮะตอนนี้ เอาไม้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวจมสองสองคนหรอก เอาเรือไปเรือไป เฮ้ยจมแล้ว เฮ้ยจมไปไหนแล้ว แล้วไอ้พี่คนนั้นน่ะ อยู่นี่ ไม่

ไอ้คนที่ประสบเหตุรอดแล้วนะ
ที่รถกระบะนั่นน่ะพลิกไปตรงนั้นน่ะ
รอดแล้วนะเฮ้ยไอ้คนที่ช่วยอะ
คุณผู้ชมครับเห็นหัวลอยอยู่ลิบลิบลิบลิบลิบนั่นนั่นนั่นนั่นนั่น

แล้วน้ำมันพัดมาน้ำแข็งดอมคุณผู้ชม

แสดงว่าตอนเขาลงไปช่วยอีกคนนึงเนี่ยคือช่วยแบบไม่นึกถึงชีวิตตัวเองเลยนะ
คือคิดเรื่องช่วยอย่างเดียว
แล้วตัวเขาน่ะไม่รู้พื้นที่ตรงนี้ตรง

เออไม่รู้ตรงนี้เป็นไหล่ถนนไง

นี่เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านวิ่งไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่ง
ที่หัวผลุบหัวโผล่ อยู่สามครั้ง
ผู้ใหญ่บ้านรีบเอาเรือออกไปช่วยแต่ไม่สามารถจะคว้า
ไม่สามารถคว้าไว้ได้เนื่องจากกระแสน้ำมันไหลแรงจมหายไปต่อหน้าต่อตา
สร้างใหม่ไงมันเป็นถนนสร้างใหม่เชื่อมระหว่างคอสะพานวัดบันไดช้างกับคันกั้นน้ำชลประทานสายวัดโคกทอง วัดเจวัดสุวรรณเจดีหมู่สี่ตำบลหัวเวียง
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
เหตุเกิดช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
นายพรชัยบุญมีรักอายุสิบแปดปี
เล่าบอกว่าผู้เสียหายคือนายมงคลคุณเพียรอายุ๒๔
ขับรถกระบะมานะครับทะเบียนกรุงเทพ
มาติดตั้งแอร์ที่อำเภอบางบานมากันสองคน
กำลังจะกลับจังหวัดนนทบุรี
ทำให้รถตกไหลทางจมไปครึ่งคัน

ชาวบ้านที่เห็นนะครับก็เข้ามาช่วยกันเข็นรถขึ้นมาได้
จากนั้นมีรถกระบะอีกคันขับตามมา

นายมงคลเนี่ยรีบวิ่งไปช่วยเขาแบบไม่คิดชีวิตที่ดอมบอก
ครับแต่เกิดพลาด ตกขอบถนนไงไม่รู้ทางไง
ขอบถนนถูกน้ำพัดร่างไปกลางทุ่งนาครับ
หัวผลุบหัวโผล่อยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมในตรงนั้นน่ะ
และตรงนั้นน้ำสูงกว่าสองเมตรฮะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นำเรือออกไปค้นหานานกว่าสองชั่วโมง

ทันทีที่ญาติเห็นร่างของนายมงคลแน่นอนครับ
ร้องไห้จนเป็นลมคุณผู้ชม
ร้องไห้จนเป็นลมล้มพับไปโอ้เนี่ยครับโอ้พี่เอ้ยพี่
เจ้าหน้าที่ต้องอุ้มลงเรือไปประถมพยาบาลครับ
ญาติบอกเลยว่าเนี่ย
มงคลนี่จะบวชอยู่แล้วนะปลายตุลานี้จะบวชอยู่แล้วนะ

พื้นที่เขาไม่รู้หรอกว่าถนนมันกว้างแค่ไหน
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ไม่สามารถช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้
จมหายไปต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่เลยฮะ
โอ้โหแต่คนนี้เนี่ยคนนี้คุณผู้ชมต้องฟังเขา
นายเมธาพัฒน์ฐานอริยธนรัฐอายุยี่สิบหกปี
เป็นคนขับรถกระบะอีกคันที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วผู้เสียชีวิตไปช่วยอะดูดิพี่เขา

เสียใจแล้วช็อกทำอะไรไม่ถูกครับ
เขาขอบคุณผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ

ตำรวจสพเสนาส่งศพไปชนะสูตรนะครับ
โรงพยาบาลเสนาแล้วก็ให้ญาตินะครับ
นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ
คุณผู้ชมครับผมขออนุญาตย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่ง
การที่จะเป็นพลเมืองดี
ในเหตุการณ์ภัยพิบัติหรืออุบัติเหตุ
ท่านต้องดูให้รอบครอบก่อน
ว่าท่านปลอดภัย ว่าท่านปลอดภัยนะครับถึงจะช่วยเหลือคนอื่นนะครับ

พลเมืองดีไปช่วยเขาแล้วสุดท้ายเป็นแบบนี้